นี่เป็นคดีใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองบ้านพักหลังเนี้ยที่จังหวัดกรสินนะฮะ
มีเพื่อนบ้านไปเจอศพของผู้หญิงวัยสี่สิบแปดปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตอยู่บนแคร่ตัวเนี้ยนะฮะสภาพศพที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินค่ะนะฮะโดนไปหลายอย่างเหลือเกิน
ทุบศีรษะแล้วก็ปาดคอนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบอยู่นะครับ
ปมเหตุจะมาจากอะไร แล้วคนร้ายจะเป็นใครนะฮะ
ช่วงเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับบ้านพักหลังนี้นะฮะ
มีเพื่อนบ้านแจ้งไปยังตำรวจสพเขาวงที่จังหวัดกรสินนะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็มานะครับบ้านในพื้นที่บ้านสมสนุกหมู่แปด
ตำบลกุฎสิมอำเภอเขาวง หลังจากชาวบ้านบอกว่ามีผู้หญิงที่เป็นเจ้าของบ้าน
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
ที่หน้าบ้านเป็นลักษณะกระท่อมที่สร้างเป็นห้องครัว
ข้างข้างแคร่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแคร่ไม้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนอนหงายเสียชีวิตอยู่
จากสภาพศพที่ไปตรวจสอบนะครับ ตรงที่บริเวณใบหน้าที่หน้าผากมีรอยถูกทุบนะฮะแล้วก็มีรอยถูกสับ ที่บริเวณท้ายทอยจนเป็นแผลลึก
ที่คอนะฮะที่ลำคอมีแผลเหมือนถูกกรีดด้วยของมีคมแผลเนี่ยลึกประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะฮะ
คือถูกกรีดไปเนี่ยตรงลำคอเนี่ยลึกเกือบถึงหลอดลมอะ ค่ะ
ผู้ตายชื่อนางพิลาจันทร์นักศูนย์อายุสี่สิบแปดปีนะครับ
ส่วนในที่เกิดเหตุที่มีหลักฐานอยู่นะครับมีกันไกล ที่วางอยู่บนแคร่ไม้
แล้วก็มีมีดนะถูกวางทิ้งไว้ห่างไปสักสามเมตรจากจุดที่พบศพ
แล้วก็มีจอบนะฮะที่ตกอยู่ในสภาพปลายด้ามจอบหักด้วย อืม
หักขาดออกจากกันเลยค่ะนะจากสภาพศพในเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะฮะไม่ใช่ฆ่าตัวตายแน่
เพราะว่าสภาพที่ถูกกระทำไปเนี่ยโอ้โหมันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
มีคนที่พบศพเป็นคนแรกนะครับนางสุริขวัญสุยมัน
อายุสี่สิบสี่ปีบอกว่าเมื่อเช้าประมาณหกโมงเช้า
กำลังจะออกไปหาปลากับสามีก็ขับรถผ่านบริเวณหน้าบ้านหลังนี้
ซึ่งต้องผ่านเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
วันนี้ขับรถผ่านสังเกตเห็นว่าเอ๊ะนางพิลาจันทร์นอนอยู่ที่พื้นข้างแคร่ไม้
ค่ะนะฮะเธอกับสามีก็เลยเออลองเข้าไปดูหน่อย
เป็นลมเป็นแรงหมดสติอะไรไปหรือเปล่าพอจอดรถแล้วเข้าไปดูเนี่ย
พบว่าอ้าว ลักษณะคือเสียชีวิตแล้ว ใบหน้าลำคอนี่มีบาดแผลเลือดนี่เต็มเลย
ก็เลยไปแจ้งเพื่อนบ้านแถวนั้นให้มาช่วยกันแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
นางสิริขวัญบอกว่าปกติแล้วนางพิลาจันทร์ผู้ตายเนี่ย
มีอาชีพทำนาทำไร่นะครับเมื่อวานยังเห็นไปเก็บผักอยู่แถวหมู่บ้าน
แล้วก็อยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเพราะว่ามีสามีที่เป็นสามีใหม่
แต่สามีใหม่ตอนนี้ติดคุกอยู่นะสาเหตุในครั้งนี้คาดว่าคงจะมีคนมาที่บ้าน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยมจนนางพิลาจันทร์เสียชีวิต

มื้อวานนี้ตอนค่ำนะมาขึ้นไปเก็บผักขี้เหล็กอยู่ ไปเก็บผักขี้เหล็กแล้วก็เอาแตงเอาอันมะม่วงสุกเพิ่นค่อยมากินอยู่

เพิ่นมีแฟนแฟนใหม่บ่ครับ
เราไปคุกแล้ว เราโดนจับปืน
คนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชาย
ค่ะนะฮะเพราะว่าสภาพศพดูแล้วโหดร้ายทารุณเหลือเกินนะครับ
ผู้ชายคนนี้ต้องรู้จักกับผู้ตายนะครับ

พอมาหานางพิลาจันทร์แล้วคงจะมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
และน่าจะมีความโกรธแค้นอะไรกันอย่างมาก
ถึงก่อเหตุอย่างเฮี่ยมโหดโดยใช้ด้ามจอบตีที่ศีรษะนางพิลาจันทร์
จนด้ามจอบเนี่ยหักนะคาดว่านางพิลาจันทร์คงจะล้มฟุบลงตรงแคร่ที่อยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นคนร้ายได้ใช้กันไกลแทงเข้าที่บริเวณกกหู
แล้วใช้มีดปาดคอซ้ำอีกนะครับคือปาดลึกถึงเกือบถึงหลอดลมอะ
เชื่อว่าดูแล้วเจตนาคงตั้งใจฆ่าเลย
มีหลักฐานต่างตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับก็ต้องเก็บตัวอย่างเรื่องของลายนิ้วมืออะไรพวกนี้ไว้นะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้น ทราบว่านางพิลาจันทร์มีสามีสองคนนะฮะ
สามีคนแรกเนี่ยเป็นสามีเก่าเลิกกันไปแล้ว
ส่วนสามีอีกคนนึงนะครับล่าสุดเป็นสามีใหม่ที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
และอยู่ระหว่างการต่อสู้คดีนะครับ
ช่วงเกิดเหตุนางพิลาจันทร์อยู่บ้านคนเดียวลูกชายไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ในที่เกิดเหตุนะครับเมื่อตรวจค้นอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่ไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งนะครับ
เป็นจดหมายที่คาดว่านางพิลาจันทร์ เขียนไปถึงสามีใหม่
ที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำกำลังต่อสู้คดีอยู่เกี่ยวกับอาวุธปืน
นะครับ ข้อความทั้งหมดเนี่ยที่เขียนด้วยลายมือลักษณะก็คือขอโทษนะฮะ
คือขอโทษที่ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาช่วยประกันตัว
ก็เขียนไว้ยาวแล้วครับแต่ว่าก็จะบรรยายถ้อยคำต่างลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ
ส่วนประเด็นในการฆ่ากันในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตั้งไว้สองประเด็นนะครับ
หนึ่งก็คือเรื่องชู้สาว ที่นางพิลาจันทร์ผู้ตายเคยมีสามีแล้วก็เลิกไปแล้วมาได้สามีใหม่นะ
ตำรวจต้องไปสอบปากคำสามีเก่าของผู้ตายก่อนว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
อีกประเด็นนึงคือเรื่องยาเสพติด เพราะจากการตรวจสอบประวัติของนางพิลาจันทร์ผู้ตายเนี่ย
เคยมีประวัติผัวพันกับเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วก็เคยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติดมาก่อน
ลูกชายของนางพิลาจันทร์ชื่อนายกิติศักดิ์นะครับอายุยี่สิบห้าปีบอกว่า เขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
พอรู้ข่าวว่าแม่ถูกฆ่าตายก็รีบเดินทางกลับมาที่บ้านที่กรสิน
ปกติแล้วแม่เป็นคนอัธยาศัยดีนะเป็นคนไม่ค่อยพูด ก็มีอะไรก็คือก็คือไม่ได้เล่าให้ลูกชายฟังนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุที่แม่จะถูกทำร้ายเนี่ยมันจะคืออะไร
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วเพราะคนร้ายลงมือก่อเหตุกับแม่อย่างโหดเหี้ยมมาก
มีรายงานว่าล่าสุดนะครับชุดสืบสวนของตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปควบคุมตัวผู้ชายต้องสงสัยได้หนึ่งคนนะครับ
เป็นอดีตสามีของนางพิลาวันผู้ตายนะฮะได้นำตัวมาสอบปากคำแล้วนะครับ

ผู้ชายคนนี้ที่เป็นอดีตสามีของผู้ตาย
เขามีลักษณะก็คือขาเป๋
และปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ช่วงเกิดเหตุไปจับเขียดอยู่ที่ทุ่งนา
ก็เลยไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลกันต่อไป